คนไทยเราถือหัวเป็นของสูงถือเท้าเป็นของต่ำ
ฟูกหรือที่นอนก็ต้องมีตอนหนึ่งเป็นตอนด้านหัวนอน
และอีกตอนหนึ่งเป็นตอนด้านปลายเท้า
หากรื้อเอาฟูกที่นอนออกไปเมื่อกลับมาปูใหม่
ถ้าปูผิดทางกันถือว่าเป็นสิ่งอัปมงคล
เหตุนี้จึงมักทำผู้ห้อยไว้ที่มุมทั้งสองข้างของฟูกที่นอน
เพื่อให้สังเกตได้ว่าเป็นตอนของหัวนอน

ที่เห็นปล่อยชายเชือกยาวเกือบคืบไว้ที่มุมทั้งสอง
เป็นเครื่องหมายว่าเป็นด้านหัวนอน
เวลาจะใช้จะได้ไม่สลับหัวนอนกับปลายเท้าปะปนกัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน